หนึ่งข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะสำหรับอุบัติเหตุเศร้า
ที่ทำให้นักร้องนำวงฟิลต้องจบชีวิตลงบนท้องถนนนะคะ
ซึ่งหลายคนกลับไปไล่ดูโพสต์ในเฟซบุ๊กในโซเชียลมีเดีย
เขาก็บอกว่ามันเหมือนมีการโพสต์เป็นลางหรือเปล่า
เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
คุณผู้ชมนี่กล้องหน้ารถของรถกระบะที่ชนจังหวะนี้เลยค่ะ
เป๋ไปหาเขาในขณะที่เขาก็อยู่เลนของตัวเองขับกันมาเป็นกลุ่ม
กระบะคันนี้พยายามจะแซงรถคันหน้าทั้งทั้งที่เห็นว่าเลนขวาเนี่ย
มีกลุ่มบิ๊กไบท์เขาขี่กันมาเป็นแบบเนี่ยมากันหลายคนนะคะ

คือเอาจริงแซงขวาแบบนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะไม่พอ
ปกติแล้วส่วนใหญ่คนที่เลือกจะแซงผิดกฎหมายแบบนี้เนี่ย
เขาก็ต้องดูก่อนว่าถนนเลนข้างไม่มีรถมาเลย
ถึงรีบแซงขวาออกแล้วปาดเข้าซ้ายถูกไหมคะ
แต่นี่คือเห็นมอเตอร์ไซค์ขอโทษนะคะเป็นสิบคันเลยอะ
ก็ยังแซงออกไปแล้วก็ไปชนเข้ากับบิ๊กไบท์คันนี้
ซึ่งก็เป็นคันที่มีนักร้องหนุ่มวงฟิลหรือว่า นายหนุ่มทัชพงศ์บัวพา
ขับขี่มากับเพื่อนบนถนนสายน่านทุ่งช้าง
หน้าอบตป่าคาในอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
จากเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนั้น
คุณหนุ่มคนนี้นักร้องนำวงฟิลคนนี้
กับเพื่อนที่ขี่มาด้วยกันในมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์คันนั้น

เฟซบุ๊กของแฟนสาวคุณหนุ่มสุกัญญามดเนี่ยนะคะ
โพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของแฟนนุ่ม
มีทั้งเขียนบอกว่าเนี่ยเป็นการลงภาพคู่กัน
แล้วก็บอกหลับให้สบายนะสุดที่รักของเขา
อยู่ในใจเขาตลอดไปไม่มีวันไหนไม่รักเธอ
และนี่คือสิ่งที่หนุ่มตั้งใจทำมันมากคือ
เธอก็โพสต์ถึงคนรักที่จากไปแบบไม่มีวันกลับอะค่ะ
ล่าสุดวันนี้เธอโพสต์ข้อความต่อว่า
สองวันที่แล้วไม่ได้ยินเสียงเขา
สองวันแล้วกับข่าวร้ายที่สุดในชีวิต
สองวันแล้วที่นอนไม่หลับเลยสักนาที
รักสงสารคิดถึงสุดหัวใจ
คือเพื่อนไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
คือได้แต่กดหัวใจแล้วก็พยายามพิมพ์ถ้อยคำปลอบประโลมปลอบโยนนะคะ
เจ้าตัวเองก็ออกมาขอบคุณทุกคนค่ะ
แล้วก็บอกว่ามันคงต้องใช้เวลามันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก่อนที่เขาจะประสบอุบัติเหตุเพียงแค่หนึ่งวัน

เป็นจำนวนมากแบบนี้คุณผู้ชมคะใต้ภาพ
ใต้ภาพที่โพสต์ออกไปเนี่ย
ของนักร้องหนุ่มก็เข้ามาโพสต์เตือนลูกชายด้วยว่าคุณแม่เนี่ยบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีนะขับรถให้ระวังขณะที่เจ้าตัวก็ตอบกลับไปว่าครับแม่ ค่ะก็เลยมองว่าอันนี้เป็นลางหรือเปล่า เนี่ย

นอกจากนี้ก็ยังมีการโพสต์ข้อความถึงแฟนสาว
โดยระบุว่านั่นไงคิดถึงนะเมียจ๋า

ซึ่งแฟนสาวก็ไปเม้นตอบว่ารักเธออีกด้วยล่ะค่ะ
ส่วนภาพสุดท้ายจริงที่เขาได้โพสต์เอาไว้ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ
ก็คือวันเกิดเหตุเลยค่ะ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นภาพนี้ค่ะ
ช่วงเช้าเลยนะน่าจะไปออกวิ่งน่าจะไปวิ่งตอนเช้าค่ะ
เป็นภาพของพระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่าน
ขณะที่น่าจะไปวิ่งแล้วก็อาจจะไปทำบุญนะคะ
เพราะว่าอันนี้แอปนี้มันคือแอปวิ่งแล้วมันก็มีแผนที่วิ่งอยู่มุมขวา

แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นสั้นว่าสาธุ
เนี่ยค่ะนี่คือโพสต์สุดท้ายของเขานะคะก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ
ก็ให้กำลังใจครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วย อืม ค่ะ